คุณผู้ชมครับเรามาติดตามกันต่ออีกหนึ่งประเด็นที่ทั่วโลกยังคงจับตามองอยู่กับเรื่องของโรคโควิด สิบ
หรือว่าไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า ยังคงระบาดยังคงทำให้มีผู้ติดเชื้อ
แล้วก็ผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นทุกวันนะครับ
ล่าสุดเกาหลีใต้มีผู้ป่วยวันเดียวไปพบเนี่ยมากกว่า ห้าสิบ ราย
น่าตกใจนะถือเป็นยอดที่พุ่งสูงมากในหนึ่งวันที่เจอ
หลีใต้คนไทยไปเที่ยวเยอะญี่ปุ่นคนไทยก็ไปเที่ยวเยอะ
ตอนนี้ก็บอกว่ามันจะเป็นยังไงกันต่อไปเนี่ยนะฮะ
ทางการจีนมีการประกาศว่าพบผู้ติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้น สามร้อยเก้าสิบสี่ ราย
ถือเป็นจำนวนที่ลดลงอย่างต่อเนื่องเป็นวันที่๑๖
แม้ว่าในวันนี้เนี่ยจีนจะพบผู้ป่วยลดลงแต่ว่าเกาหลีใต้สิครับ
กับพบผู้ป่วยเพิ่มขึ้น ห้าสิบสาม ราย
เลยต้องขยับจำนวนผู้ป่วยที่เกาหลีใต้เพิ่มเป็นหนึ่งร้อยสี่ราย
ตอนนี้ทางการเกาหลีใต้บอกว่ามีผู้ป่วยที่พบในวันนี้ส่วนใหญ่นั้น
เป็นสมาชิกของโบสถ์คริสต์ในเกาหลีใต้
แล้วก็มีพบผู้เสียชีวิตศพแรกในเกาหลีใต้แล้วในตอนนี้นะครับ
ทางฝั่งญี่ปุ่นเองเนี่ยก็มีผู้เสียชีวิตจากโรคโควิด สิบเก้า เพิ่มสองศพ
โดยผู้เสียชีวิตสองศพนั้นเป็นชายวัยแปดสิบเจ็ดปีกับหญิงวัยแปดสิบสี่ปี
เรือสำรานที่ไปเทียบท่าอยู่ที่เมืองโยโกโฮมาของญี่ปุ่นนี่แหละ ค่ะ
ซึ่งหลายคนออกมาโจมตีว่านั่นมันคือสถานที่แบบเพาะเชื้ออย่างดีเลย

ยอดผู้ป่วยบนเรือสำราญอยู่ที่ หกร้อยยี่สิบเอ็ด ราย จากจำนวนผู้โดยสารและลูกเรือมากกว่า สามพันหกร้อย คน
ในจำนวนหนึ่งในหกของผู้โดยสารทั้งหมดนั้นในขณะนี้ทางการญี่ปุ่นได้เริ่มอนุญาตให้ผู้โดยสารกับลูกเรือลงจากเรือ
เพื่อทยอยมาคัดกรองแล้วก็เดินทางกลับบ้านได้ถ้าไม่พบการติดเชื้อ
จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทำให้หลายชาติตอนนี้เริ่มมีมาตรการต่างๆครับในการรับมือ
สถานเอกอัครราชทูตณกรุงเทลอาวีฟได้เผยแพร่ประกาศฉบับใหม่ที่ระบุว่า
จะปฏิเสธการเดินทางเข้าประเทศของบุคคลทุกสัญชาติที่เคยเดินทางมายังประเทศไทย สิงคโปร์ ฮ่องกง และมาเก๊า ในช่วง สิบสี่ วันที่ผ่านมา
ยกเว้นผู้ที่ถือสัญชาติอิสราเอลหรือว่าผู้ที่มีถิ่นพำนักอยู่ในอิสราเอล
ใครจะไปต้องระวังกันด้วยเพราะว่าเขาต้องปฏิเสธแล้วนะครับ
คนไทยด้วยทางฝั่งนายกรัฐมนตรีนะฮะผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะฮะ
นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการอำนวยการเตรียมความพร้อมป้องกันและแก้ไขปัญหาโรคติดต่ออุบัติใหม่แห่งชาติ
เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมรับกับสถานการณ์การแพร่ระบาดในหลายประเทศที่ยังคงอยู่ที่ระยะที่หนึ่งส่วนไทยตอนนี้ยังอยู่ที่ระยะที่สองก็คือสามารถควบคุมได้มากพอสมควร

รับมือกับระยะที่สามถ้ามีการแพร่ระบาดมากขึ้นในประเทศ
โลกตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด ราย ผู้เสียชีวิต สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ศพแล้วนะครับ
เป็นผู้เสียชีวิตในจีนเนี่ย สองพันหนึ่งร้อยสิบแปด ศพ ญี่ปุ่น สาม ศพ ฮ่องกง สอง ศพ อิหร่าน สอง ศพ ไต้หวัน หนึ่ง ฟิลิปปินส์ หนึ่ง เกาหลีใต้ หนึ่ง แล้วก็ฝรั่งเศสอีก หนึ่ง ศพด้วยกันนะครับ
ยังไงเรื่องนี้เรายังคงวางใจไม่ได้นะมันยังคงแพร่ระบาดต่อไปแล้วก็มีคนเสียชีวิตอย่างต่อเนื่องด้วย